อีกหนึ่งที่พาไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีพากันไปที่วัดแห่งนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าฮิตฮอตมากที่วัดไผ่แขกครับ
จะค่อยเล่าให้ฟังไปที่วัดอุทุมพราราม
หรือที่จะรู้จักกันดีก็คือวัดไผ่แขกตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
มีคนมาแก้บนฮะคนคนนี้ฮะบอกชื่อเสียงเรียงนามกันไปเลย
ก็คือนางนงนาฏ หาธนี มีอาชีพขายเสื้อผ้าในตลาดนัดนั่นแหละ

แฟนครับ แฟนครับ พาแฟนมาแก้บนเหรอ?
ใช่เห็นไหมมีทั้งสิบหกนิ้วสิบห้านิ้วมีหมดทุกนิ้วครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องนี้กันต่อ
หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าเนี่ยนะฮะนี่เลยเขาบอกว่ามาแก้บนที่นี่
หลังจากนั้นก็นำหัวหมูแล้วก็มีสุราหนึ่งขวดมาถวายแก้บนกับ
อะไรรู้ไหม มาถวายแด่พ่อขุนช้างมหาเศรษฐี อะไรคะ
นี่ไง แม่จ๊ะแม่จ๋าแม่จ๊ะแม่จ๋า นี่เป็นไงเป็นไง
เรื่องนี้ใครใจยากคนไม่ดี อยากดูข่าวนี้
คุณนงนาฏบอกว่าได้เดินทางมาไหว้ขอพรและส่องน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์
โอ้โหส่องไปส่องมาเธอได้ของดีของเด็ดกลับไปจากพ่อขุนช้าง
แม่จ๊ะแม่จ๋าแม่จ๊ะแม่จ๋านี่แหละจ้ะ โอ้โหได้รางวัลกันมา
บอกเลยว่าถูกรางวัลมาแล้วสองครั้งเขาว่าอย่างนั้นนะ
แล้วยังไง ยังไม่หมดยังมีคนดวงดีอีกคนก็คือคุณสมชายอุ่นเจิม
และอีกคนนะฮะนางสาวพันนิพาเกิดพงศ์ทั้งคู่มากันเลย
มาบนบานสารเก่าเอาไว้กับพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนั่นแหละ
แล้วก็มีไอ้ไข่วัดไผ่แขกด้วย
บนไว้ว่าหากปีนี้ทำนาได้ผลผลิตดีสามารถขายได้เงินเนี่ยนะฮะ

จะนำประทัดหนึ่งแสนนัดมาจุดถวายแก้บน
ซึ่งหลังจากเก็บเกี่ยวได้แล้วขายข้าวได้เป็นล้านเลยนะ

มีความตั้งอกตั้งใจในการทำนานั่นเองนะจ๊ะ
งานนี้ก็เลยต้องมาแก้บนกันหน่อย

แต่ละคนเขาก็มาด้วยความเชื่อความศรัทธาเนาะ
แล้วใครอยากไปกราบไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไปกันได้นะครับ
ที่วัดอุทุมพระรารามหรือว่าวัดไผ่แขกตำบลดอนโพทองอำเภอเมือง

ขนาดใหญ่สูงประมาณยี่สิบเมตร
ตอนนี้ผลิใบออกมาเป็นสีชมพู

แล้วเป็นทั้งต้นเลยนะปกติเราจะเห็นเป็นแบบเหมือนแค่ต้นอ่อนแต่นี่คือทั้งต้นจริงอะ

มีโอกาสก็เข้าวัดไปก็ทำบุญเสริมสิริมงคลกันด้วยเนาะคุณผู้ชม